เลิศรัตนชัยจัดด้วยอะนะคะทีนี้มาดูเรื่องนี้อันนี้ก็ร้อนเหมือนกัน
ไพรวันไล่ศึกอาจารย์แจ้พิธีศักยันต์อาบน้ำมนต์ไม่ใช่กิจของสงฆ์
อันนี้ก็ประเด็นหนึ่งแต่ประเด็นล่าสุดนี่ที่พระอาจารย์แจ้เนี่ย
ออกมาไลฟ์สดสอนศาสนาทีนี้มีพาดพิงไปพูดถึงพระพุทธเจ้าด้วย
อาจารย์ภัยวันถึงขั้นพูดบอกว่าไงรู้ไหมคะ
คุณไพรวัลเนี่ยบอกว่าเป็นพระนอกศาสนาไล่ให้ไปศึก
ดูคลิปต้นเรื่องก่อนค่ะ ที่อาจารย์ แจ้มาไลฟ์ สดสอน ศาสนาเนี่ยนะคะ แต่พระอรหันต์ในใจของพระอาจารย์ มีแค่พ่
ถึงพระอาจารย์จะมาสืบสานศาสตร์พระพุทธศาสนา
พูดจริงๆนะจากใจ
พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งทางใจ
แต่พระอรหันต์ในใจของพระอาจารย์มีแค่พ่อกับแม่
จำคำพระอาจารย์ไว้เขาบอกว่าจงยกเอาพ่อแม่ ขึ้นไว้บนเหนือหัว
เอาพระพุทธเจ้า มาไว้กลางหน้า
เอาครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนเรามาไว้ในใจ
แค่นั้นเองนะครับ ใครจะว่าพระอาจารย์ยังไงก็ช่าง

เขาบอกว่านับถือทำไมอย่างงู้นอย่างนี้นับถือพระเพอ
ต้องนั้นสูงกว่าพุทธเจ้าท่านอรหันต์
จริงครับ พระพุทธเจ้าท่านอรหันต์ท่านเก่ง ท่านรู้หลายๆอย่าง
แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้เลี้ยงผม
คนที่เลี้ยงผมดูแลผมให้ผมมาเป็นพระอาจารย์แจ้วันนี้ได้
โอ้โ หนี่แหละคุณผู้ชมฮะประโยค นี้แหละ ถึงพระอาจารย์จะมาศึกษาศาสตร์พระพุท
ครับ พระอรันไม่ได้เลี้ยงผม

จนทำให้มาเป็นพระอาจารย์แจ้ทุกวันนี้

หมายถึงว่าพระพุทธเจ้าก็เป็นองค์พระศาสดา
ส่วนพ่อแม่ก็เป็นพระเหมือนเป็นเทวดาเหมือนกัน
เอาจริงนะคือก็ต้องยอมรับความจริงนะคะ
ว่ามีชาวพุทธบางส่วนเขาไม่เห็น ด้วยเอาครูบา
กับคำสอนของพระอาจารย์แจ้แบบนี้

ก็มีการโพสต์คลิปนี้เช่นเดียวกันนะคะ
แต่คนที่แรงมากแม่นะคะ
อดีตพระนักเทศประเรียนธรรมเก้าประโยคค่ะ
คุณไพรวัลเนี่ยมองว่าคำสอนของพระอาจารย์แจ้เนี่ยนะ
เป็นหลักคำสอนที่ผิดเพี้ยนไปมาก
เพราะหลวงพี่แจ้พูดว่าเคารพพ่อแม่มากกว่าพระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้าไม่ได้เลี้ยงมาไอ้ประเด็นนี้แหละค่ะประโยคนี้แหละ
ที่มันจี้ใจชาวพุทธเหลือเกินนะคะ
คือคุณไพรวัลมองว่าไอ้คำพูดแบบนี้นะ

มันทำให้เห็นว่าหลวงพี่แจ้เนี่ยมีวิธีคิดแบบคนนอกศาสนา ครับ
คนนอกศาสนาไม่ได้มีไม่ได้ศึกษาหลักธรรมคำสอน
และไม่ได้ศรัทธาในพระรัตนัตรัย
หลวงพี่แจ้คิดว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้เลี้ยงดูมา
ก็อยากให้หลวงพี่แจ้ใส่ชุดอื่นออกบินทบาท
ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะมีคนใส่บาทหลวงพี่แจ้ไหม

จากลูกชาวบ้านธรรมดาเนี่ยบวชเข้าไปปุ๊บ
ถือศิลป์ครองครองไตรสิกขา

อุ้ยศักยวงศ์เธอเชื้อเจ้า

พระพุทธเจ้าไม่ได้เลี้ยงมาเธอไม่ได้
หลักธรรมคำสอนเรื่องความกระตันยูรู้คุณอะไรเนี่ย

ที่คนไทยตระหนักกันส่วนหนึ่งมันมาจากคำสอนของพระพุทธเจ้า
ที่บอกว่าตัวเองนับถืออันนู้นอันนี้แต่ไม่นับถือพระพุทธเจ้าคือ
เฮ้ยมึง มึง จีวรที่มึงห่มอยู่ของใคร
ผ้ากสาวพัสของใคร ศาสนาของใคร
ออกไปบินทบาทได้นะใส่ชุดอื่นออกไปบินทบาทได้ไหม
ยังไม่หมดนะคะความเดือดดานคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมเนี่ยคือพักจิตใจด้วยการเคารพทงชาติก่อน
แล้วเดี๋ยวมา ดูต่อคุณ ไพร วัลพูดว่าไงอีกนะคะ เลยที่ มีส่วนในการทำให้ ท่านแจ้เป็นแบบนี้
ต่อนะคะคุณผู้ชมกรณีที่เกิดขึ้นกับพระอาจารย์แจ้เนี่ย
คุณไพรวัลเนี่ยฟาดแรงดุเดือดมากเดือดดานด้วยนะคะ
คำพูดของพระอาจารย์แจ้ประโยคเดียวเนี่ยทำให้ชาวพุทธสั่นสะเทือนเลยนะคะ
เคารพพ่อแม่มากกว่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้เลี้ยงมา
คุณไพรวัล บอกว่า พระอาจารย์ แจ้ลองเปลี่ยนชุดดิ ไปผูกพงผูกผ้าเขาต้องไป
ไม่เอาชุดเหลืองเนี่ยมาใส่บิณฑบาตอยากรู้ว่า คนอื่นเขาจะใส่บาตรคุณไหม เจ็บใจมากอื
โคตรเจ็บใจเลย จากลูกชาวบ้านธรรมดาเนี่ยบวชเข้าไปปุ๊บ
ถือศีลครองครองไตรสิกขา พระพุทธเจ้าเรียกคุณว่าสมณะสักยบุตร
เป็นบุตรของเชื้อสายสักยะอุ้ยสักยวงศ์เธอ เชื้อเจ้า
แล้วจะมาบอกว่าไม่ใช่ลูกไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่ได้เลี้ยงมาเธอไม่ได้
หลักธรรมคำสอนเรื่องความกตัญญูรู้คุณอะไรเนี่ยที่คนไทย
ที่คนไทยตระหนักกันส่วนหนึ่งมันมาจากคำสอนของพระพุทธเจ้า
ที่บอกว่าตัวเองนับถืออันนู้นอันนี้แต่ไม่นับถือพระพุทธเจ้าคือ
เฮ้ยมึง มึง จีวรที่มึงห่มอยู่ของใคร
ผ้ากสาวพัสของใคร ศาสนาของใคร
ออกไปบินทบาทได้นะใส่ชุดอื่นออกไปบินทบาทได้ไหม
ฉันจะอยากจะไปถือบาทไปบินใครใส่ข้าวให้ดิฉัน
เขาจะว่าดิฉันเป็นบ้านะ ลูกศิษย์เนี่ยตัวดีเลย
ที่มีส่วนในการทำให้พระแจ้เป็นแบบนี้
เห็นเขาสาดน้ำมนต์กันเอาไปลงติ๊กต็อก
ฉันฟังจนฉันเอียนอะไรนะโอมสิทธิอะไรก่อน

โอ้โห คุณไพวันบอกว่าตอนแรกยังเรียกเธออยู่เลยนะ
เธอทำแบบนี้ไม่ได้นะตอนหลังมึง

ราวสักสามพันศาเท่านั้นอย่าเพิ่งร้อนวิชา
ขอเห็นมาศึกษาพระพุทธศาสนาอย่างทองแท้ก่อน
แล้วค่อยออกมาเผยแผ่พระพุทธศาสนา
จะได้ไม่ บิดเบือนไป มากกว่า นี้ ไปผูกพงผูกผ้าก็ต้อง ไป
นะคะ อีห่า เจ็บใจมาก คุณผู้ ชมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องทั้งพิมรี่พาย
กับเรื่องทั้งพระอาจารย์แจ้มาเยอะเลยนะฮะ